ไปดูเมื่อช่วงหัวข้ามเรื่องนี้โอ้โหพี่หนุ่มกัญชัยออกมาไลฟ์
บอกว่าอาจจะต้องห่างหน้าจอไปสักพักใหญ่
เพราะว่าคุณหนุ่มบอกว่าตัวพี่หนุ่มเองต้องกักตัวสิบสี่วัน
เพราะว่า เป็นคนที่มีเสี่ยง มามีปัจจัยเสี่ยงสูงเพราะว่าไปเจอคนที่เขาติดโควิดมา ก็ใส่หน้ากากอนามัย
คุณหนุ่มกัญชัยนะครับเล่าบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
พระมหาสมปองไปที่ช่องสามเพื่อจะขึ้นตึกไปถ่ายรายการ
ก่อนจะขึ้นตึกก็เช็คผลตรวจของพระมหาสมปองนะฮะผลออกมาเป็นลบแหละ
แต่คนติดตามท่านเนี่ยขึ้นสองขีดนะฮะก็คือได้รับเชื้อ
พระมหาสมปองจึงกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงหลังจากนั้นเนี่ยท่านไปตรวจอีกครั้ง
ปรากฏว่าคราวนี้ติดเชื้อสามคนเลยรวมทั้งท่านและคนติดตามสองคนด้วย
ส่วนคุณหนุ่มเนี่ยก็ไปทำงานที่ห้องบันทึกเสียงที่ทาวนอินทาวน์
ซึ่งมันแบ่งเป็นห้องส่วนตัวแหละพออยู่ในห้องนั้นคนเดียว
พี่หนุ่มก็ต้องถอดหน้ากากออกเพื่อจะพากเสียงลงเสียง
พอเสร็จก็ใส่หน้ากากกลับคืนสองชั้น
แล้วก็เดินออกมาในห้องคอนโทรลนะครับซึ่งคนอยู่ในนั้นเนี่ยประมาณสิบสองคนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นมีผู้กำกับหนังโฆษณานั่งอยู่ด้วย ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยครับ ค่ะ
โดยอยู่ในห้องนั้นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วพี่หนุ่มก็กลับบ้าน
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตอนสี่ถึงห้าโมงเย็นได้ได้รับโทรศัพท์แจ้งมาบอกว่า
พี่หนุ่มพี่หนุ่มผู้กำกับหนังโฆษณาท่านนั้นน่ะเขาได้ไปทำงานกับคนที่ติดโควิดมาเมื่อห้าวันก่อนนะนะฮะ
คราวนี้เนี่ย ก็เลยภูมิ กับหนังโฆษณาเนี่ยก็เลยไปตรวจ แล้วก็พบเชื้อ แล้วเขาต้องมีการลิงก์กันอยู่ตลอด เวลา ไม่ว่าจะ เป็น นะฮะไม่ว่าจะเป็นการ
ซึ่งก็เลยโทรมาแจ้งพี่พี่หนุ่มนะฮะถ้าถามว่าโอกาสที่พี่หนุ่มจะติดไหม
มีโอกาสน้อยเพราะใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นแต่พี่หนุ่มบอกว่าจะขอเช็คตัวเองโดยชุดตรวจไปแล้วนะครับ
ด้วยการสวอปแต่ไม่พบเชื้อนะครับแต่ด้วยมาตรการมันมีความจำเป็นต้องกักตัว
สังเกตอาการสิบสี่วันครับฟังพี่หนุ่มฮะ
ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าผู้กำกับท่านนั้นเนี่ยนะฮะ
คือเพิ่งจะแจ้งผมมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ว่าตัวเขาเองได้รับเชื้อโควิด
เพราะฉะนั้น ตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็น
ผู้เสี่ยงสูงเหมือนกันผมเอ่ออาจจะต้อง
กักตัวนะครับแล้วก็อาจจะต้องเจอกันอีกทีคือวันที่
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปนับวันดูอีกทีหนึ่งแต่เจ็ดวันข้างหน้า
นะฮะอาจจะมีการตรวจดูอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าผมเนี่ย
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เดี๋ยวจะมา
มารายงานให้รู้เรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ พี่หนุ่มเป็นคนหนึ่งที่
เป็นตัวอย่างของการดูแลตัวเองนะแกใส่หน้ากากสองชั้น
ตลอดนะถ้าเราเห็นนะแล้วถ้าก่อนหน้านี้ที่อ่านข่าวใส่ไข่นะสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย อยู่บนโต๊ะนะอ่านไปพ่นไปเช็ดมือไปอ่านไปพ่นไปเช็ด ตลอด
มือไปนะฮะ อ่าไม่ ได้ติด ครับ ฮะอันนี้คือไม่ได้ติดนะ แต่ว่าเราแวะระวังเอาไว้ก่อน นะฮะเอาแล้วตกลงข่าวใส่ไข่ใครจะมาแทนเดี๋ยวก็ว่ากันอีกที อ่า